ไปดูกันหน่อยนะคะช่วงสุดสัปดาห์เห็นบอกว่าคึกคักมาก
ช่วงเย็นที่ศาลหลักเมืองชุมพรนะคะนี่
รวมไทยสร้างชาติจัดตั้งเวทีเป็นที่เรียบร้อย
ชาวบ้านตะโกนรักลุงตู่ลุงตู่สู้
พลเอกประยุทธ์นี่โอ้โหยิ้มแบบแก้มปริเลยอะ
ปากนี่หูถึงหูได้ถึงแล้วนะคะ

ไปสักการะพระบรมรูปรห้าสารหลักเมือง

ส่วนใหญ่ก็เป็นการโจมตีรัฐบาลเก่าเรื่องโกงกิน

เพราะโครงการมีการวางไว้แล้ว
ทุ่มตรงบิ๊กตู่ขึ้นจับไมค์นะคะ
ปราศัยครั้งแรกบอกวันนี้มาในฐานะนักการเมือง

เชื่อมั่นว่าจะทำการเมืองให้ดีที่สุด
ที่ผ่านมาทำงานได้มากกว่าทุกรัฐบาลที่ผ่านมา

เพราะวางโครงสร้างพื้นฐานเอาไว้หมดแล้วค่ะ
บิ๊กตู่ปราศัยอยู่ครึ่งชั่วโมงแล้วก็เดินทางกลับนะคะ

คุณอุ้งอิ๊งไปอีสานนะคะแน่นอนประกาศจะแลนด์สไลด์
ใครจะจับมือกับใครไม่สนใจค่ะ
ขอเดินหน้าหาเสียงทำเพื่อประชาชนดีกว่า
ที่เทศบาลอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะคะ

ทักทายประชาชนที่ตลาดเช้า
กินข้าวจี่ร้านที่อดีตนายกปูอะค่ะ
เคยมาทานบอกอุ๊ยเนี่ยแม่บ้านทำให้กินประจำเป็นรสชาติที่คุ้นเคย
โดนพ่อค้าแม่ค้าแซวด้วยนะ ลองไปฟังหน่อยสิครับ
อร่อยไหมคะข้าวจี่ เป็นไงบ้าง อร่อย ทำไมเราเป็นคนเดียวที่ชอบแบบไม่มีไม่ไม่ไม่มีกะทิอะ มันเค็มอะกะทิอะ แบบว่าปกติ
เวลาอยู่อยู่กรุงเทพหรือไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยได้กินแบบนี้ ได้กิน จริง ๆ แล้วจริง ๆ แล้วคนที่บ้านอะที่ที่เป็นแม่บ้านนะคะเขาชอบทำข้าวจี่มาก แล้วทุกครั้งที่แบบที่บ้านมีข้าวเหนียวไก่ย่างใช่ไหมเขาก็จะทำข้าวจี่รู้จัก
เขานี่แหละที่แรกแล้วก็มาเนี่ย แล้วเขาเขาก็ทำได้ได้ใช้ได้เหมือนกันแต่มันไม่เสร็จ ที หน้าหนาว เนาะหน้าหนาว

ทีนี้ถามเรื่องการดิวกันว่าเห็นข่าวหรือยัง
ที่ว่าพลเอกประยุทธ์ไปคุยกับนายอุตมะสาวนายน

หรือว่าพลังประชารัฐกับสร้างอนาคตไทย

คุณอุ้งบอกว่าเออใครจะรวมก็ปล่อยเขาไปเถอะ

เพื่อสิ่งที่บอกไว้กับประชาชนจะได้เป็นจริงสักที
คนก็เลยถามว่าแล้วเพื่อไทยมีสิทธิ์จับมือกับก้าวไกลไหม
เขาบอกจริงเพื่อไทยกับก้าวไกลเป็นพักประชาธิปไตยทั้งคู่
แล้วก็ไม่เคยมีปัญหากันมาก่อนด้วย
เพราะฉะนั้นจับมือไม่จับมือเป็นเรื่องของอนาคตค่ะ

แต่ว่าของพักเพื่อไทยเราแน่นอนค่ะ
เอานโยบายแลกกับความไว้ใจของประชาชน
เพื่อเพราะเราตั้งใจจริงเราโดนยุบ

เราก็ยังจะตั้งใจจะทำให้ปากท้องของพี่น้อง

เพราะฉะนั้น เราทำพรรคเราให้แข็งแรงนะคะแล้วก็สื่อสารในสิ่งที่อยากจะให้เกิดขึ้นกับประเทศ
ชาติกับพี่น้องประชาชนจริงๆอันนั้นคือสิ่งที่พรรคเพื่อไทยโฟกัส ช่วงบ่ายนะคะคุณอุ๊งอิ๊งพาแกนนำขึ้นเวทีปราศัยที่ตลาดคลองถมในอำเภอโพนพิสัย
ก็ชูนโยบายเด่นของเพื่อไทยที่ประกาศไว้
ค่าแรงหกร้อยล้างหนี้ประชาชน

และรถไฟความเร็วสูงน้องคายกรุงเทพ
รวมถึงเป็นการประกาศครั้งแรกบนเวทีด้วยว่า
คุณอุ้งอิ๊งคือแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทย

ไม่ใช่เพื่อเอาพ่อหรือว่านายทักษิณกลับบ้าน
แต่เพื่อส่งพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิทย์กลับบ้านต่างหาก
ในขณะที่ทางก้าวไกลนะฮะจัดประชุมสามัญครั้งที่สี่
ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตครับก็เปิดแคมเปญเลือกตั้งนโยบายหาเสียงครับ
โดยคุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักก็ได้มีการขึ้นกล่าวปราศัยด้วยนะฮะ
เตรียมสามอย่างครับเตรียมกฎหมายให้เข้ากับข้อบังคับใหม่รัฐมนูล
รวบรวมข้อมูลข่าวสารให้สมาชิกพรรคและประชาชนที่อยากจะบริจาคช่วยให้พรรคเนี่ย
มีทรัพยากรสู้ศึกเลือกตั้ง แล้วก็เชิญชวนประชาชนบอกว่ากาก้าวไกล
ทำให้ประเทศไทยไม่เหมือนเดิมและปิดสวิชสามปเพื่อเปิดความหวังให้กับประเทศ
นักข่าวถามครับกรณีของคุณอุตมะคุณสนธิรัตน์เนี่ยนะฮะแกนนำพรรคสร้างอนาคตไทย
เห็นแววจะกลับไปร่วมงานกับพลังประชารัฐมีภาพนี้ไงฮะ
นั่งคุยกันกับบิ๊กป้อมเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องที่มีการพูดคุยอย่างตรงไปตรงมาโปร่งใสอันนี้คุณทิมบอกนะฮะ แต่พรรคก้าวไกลยืนยันต้องการปิดสวิตช์สามปอครับไม่ร่วมงานกับพลังประชารัฐและพรรครวมไทย อืม
สร้างชาติ การประชุมวันนี้คุณทิมพิธาหยอกล้อกับแกนนำพรรคเรื่องอายุด้วยนะฮะ
และเกทับว่าเขาเนี่ยแหละจะเป็นนายกคนที่
สิบ ครับ เขาบอกว่าพี่ทิมออกมาเนี่ยทำอายุเฉลี่ยของเวทีเยอะขึ้นเยอะเลย เขาบอกว่าไอติมปีนี้ สามสิบถูกไม่ถูกไอติม เขาบอกโรม
มันโรมอายุปีนี้ สามสิบ เขาบอกกาย ปีนี้ สามสิบ ผมเลยทำอย่างนี้ครับพี่น้อง ผมเลยสวนสสรังสิมันต์ลงไป พวกเอ
ทีนี้วันนี้มีกลุ่มราศดรยกเลิกม หนึ่งหนึ่งสอง ยื่นหนังสือต่อทีมพิธานะคะ
บอกว่าขอฟังคำตอบเรื่องนี้หน่อยว่าทิศทางของก้าวไกลเป็นแบบไหนค่ะ
อย่างน้อยขั้นต่ำที่สุดต้องให้ฝ่ายที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยพูดคุยกันได้
ถ้าพักหรือสภาไม่ให้โอกาสในการสร้างฉันธามติ พรรคจะผลักดันจนถึงขั้นยกเลิกก็อาจเป็นไปได้
โฆษกพักเก้าไกลรังสิมันโรมก็บอกนะคะว่า
ชัดเจนเรื่องการแก้ไขกฎหมายอาญามหนึ่งหนึ่งสองมาตลอด
จุดยืนไม่ได้เปลี่ยนเรารู้ว่าเรามีสอสอเท่าไหร่
ถ้าต้องการเปลี่ยนแปลงจริงก็ต้องใช้พันธมิตรมากกว่านี้
สิ่งที่พักพยายามทำคือการแก้ไขกฎหมายมาตรานี้
เป็นมาตรฐานขั้นต่ำที่เราสามารถคุยกันได้
หวังว่ามันจะนำไปสู่การร่วมมือเพื่อเกิดประโยชน์ในระยะยาว

นายจุลินลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ในฐานะหัวหน้าพักประชาธิปัตย์ก็ให้สัมภาษณ์นะคะ
ก่อนร่วมงานรวมพลังประชาธิปัตย์
เป็นการเปิดตัวผู้สมัครสอสอภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ
จัดที่มหาวิทยาลัยวงชวลิตกุลที่โคราช
เขาบอกคนอีสานเป็นคนสร้างพักประชาธิปัตย์
เพราะผู้ก่อตั้งพักปี สองสี่แปดเก้า คือสสจากภาคอีสาน สิบสาม คน
เพราะฉะนั้นประชาธิปัตย์จึงเป็นพักของคนอีสาน
และคนอีสานก็ไม่เคยทิ้งประชาธิปัตย์
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย เลือกตั้งมา สิบหก ครั้ง

ก็เลยในเมื่อคนอีสานไม่ทิ้งพัก

ผลการเลือกตั้งซ่อมที่ผ่านมา สองถึงสาม ครั้ง

เที่ยวหน้าจะต้องได้ผู้แทนเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวแน่

แปลว่าคราวหน้าหวัง สี่สิบสี่ นะคะ ประชาธิปไตยสุจริตจึงเป็นหัวใจสำคัญที่ประชาธิปัตย์ยึดมั่นและมาบอกกับพี่น้องชาวอีสานว่าเราคือหัวใจดวงเดียวกัน
การประชาธิปไตยสุจริตเหมือนกันครับพี่น้อง คุณจุรินทร์บอก